มันได้กำไรมาขนาดนี้ก็ต้องแจกโบนัสพนักงานกันหน่อย

คนที่สองไม่เท่าไหร่ป้าตึงได้ไปสามปึ้งเนี่ย
ป้าตึงอยู่เก้าปีป้าถึงก็ต้องได้เยอะดิ

เท่ากันเลยเท่ากันเลย
เท่าใคร หมายถึงอยู่เก้าปีเท่ากัน

ฉันว่าเดี๋ยวคุณออกไปมีคุยแน่
อุ้ยแต่เจ้านายเข้าใจดีเนอะ

นับกันให้เห็นแบบนี้เลยอะนะฮะ

แต่ต้องบอกว่าเจ้านายคนนี้เขาตั้งกล้องถ่ายทุกคนที่เขาให้เงินโบนัสนะ

พอแบบรู้ว่าแบบได้โบนัสแบบนี้

จะพูดอะไรจะไล่ออก

ยังไงทำงานกี่ปีนะเอาซองขาวไปอ๋อไม่ใช่
ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงนะทำงานกับพี่เป็นยังไงพี่ดุไหม
โกรธพี่ไหมเวลาพี่ต่อว่าอะไรไปลูกน้องก็จะพูดความในใจมา
เอาไปนะพี่ให้โบนัสโอ้โหน้ำตาแตกเลยอะ
พี่ตุ๊กใจดีมากคุณผู้ชมเอาเป็นแบงค์ห้าร้อยเป็นปึก
บางคนเมื่อกี้เก้าปีได้สามปึกบางคนอยู่น้อยก็ได้น้อย
อายุงานกันไปทุกคนน้ำตาไหลหมดเพราะไม่คิดว่า
จะมีโอกาสได้รับเงินสดแบบนี้แบบจุกกันไป
ต้องบอกว่าพี่ตุ๊กเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตนะ
เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณผู้ชมพี่ตุ๊กนาทีทอง
เขาขายอะไรบ้างธัญพืชผลไม้อบแห้งขนมโอท็อปขายออนไลน์หมดเลย
แล้วก็เริ่มต้นด้วยการทำเองคนเดียวสองมือนี่แหละนะฮะ
แต่เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือพอมีโควิดคนอยู่บ้าน
คนสไลด์โทรศัพท์มือถือในยอดขายมันเยอะมาก
มีเงินเยอะขนาดนี้ก็เลยทราบซึ้งเพราะว่าพนักงานทุกคนช่วยกันทำ
และพนักงานทุกคนก็ทราบซึ้งเพราะไม่คิดว่าเจ้านายจะให้โบนัสเยอะขนาดนี้
เหนือสิ่งอื่นใดชาวเน็ตทุกคนเราด้วยอิจฉา
แต่แสดงความยินดีด้วยจริง เออแล้วก็อวยพรคุณผู้ชมแหละเดี๋ยวดูสิ จริงจริง
เลยร้องไห้เยอะเลย เขาซึ้งกันเนอะ ดูดิเขากอดกัน เออ
บางคนเขาก็แบบว่ามีการมาขอโทษเพราะว่ามันก็มีการแบบดุด่าว่ากล่าวกันไป
ก็ถือว่าเป็นการขอโทษขออภัยเขาก็ให้โบนัสตอบแทนกันไปแบบนี้
วยพรคุณผู้ชมละกันเผื่อเปิดไปทำงานต้นปีสองมกรานี้ขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามา

คือถ้าเกิดว่าในกระเป๋าตังค์มันตุงเหมือนพุงก็คงจะดีเนาะ
ภูมิมาแล้วเนี่ยภูมิมาแล้วเนี่ย